คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ราชบุรีหน่อย
พาไปที่ร้านเหล้าชื่อร้านนะลอลิงทั้งคู่
คือเป็นร้านที่ขายพวกอาหารกลางคืนนะคะ
คือขายดีนะแต่ตอนนี้ปิดร้าน
ที่ปิดร้านไม่ใช่เพราะว่าคนทำงานไม่พอวัตถุดิบไม่พอ
แต่ไอ้ถ้วยโถโอชามที่ใส่อาหารมันไม่มีมันโดนขโมย
มันก็ไม่ใช่นี่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านร้านเหล้า
อยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นนายนาธีซื่อผาสุกแล้วก็นางปัธมาพรซื่อผาสุก
เป็นสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาโพสต์คลิป
โพสต์ข้อความนี่เอาให้นักข่าวเราดูด้วยนะ
ตอนนั้นเป็นตอนที่คนร้ายก่อเหตุ

บอกว่าโมโหตรงขโมยตอนกลางวันนี่แหละ
ช้ำดีจริงมีแต่พวกหม้อไฟจานชาม
แต่จะซื้อใหม่ก็หลายเงินอยู่

ผมเช่าพื้นที่เปิดเป็นร้านขายอาหารช่วงกลางคืนมาเดือนกว่า
จนสี่โมงเย็นของเมื่อวันที่แปดสิงหา

ไม้ไผ่ทำไมมันถูกงัดออกมันเป็นประตูไม้ไผ่ไง
และข้าวของเครื่องใช้มันหายไป
มีโถข้าวสองใบที่หายหม้อไฟหกใบ

จานชามอีกจำนวนนึงคือมันทำมาจากสแตนเลส
แล้วมูลค่ามันเป็นแบบหลายพันบาทนะคะ
ทีนี้พอตรวจสอบกล้องวงจรปิดช่วงประมาณสักเที่ยงห้าสิบนาที

คนร้ายเข้ามาดูสิกลางวันแสกนะ

แล้วขโมยพวกถ้วยโถโอชามที่เป็นสเตเลสเอาไปหมดเลยอะ
คือคนร้ายน่าจะเป็นคนต่างถิ่น
พอเห็นว่าอ้าวที่ร้านนี้ร้านยังไม่เปิดด้วยกลาง
แบบนี้เลยงัดเข้ามามาก่อเหตุนะคะ
เจ้าของร้านแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบ้านโป่ง
ให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็โพสต์คลิปนี้
ลงโลกออนไลน์จะได้หาเบาะแสคนร้ายอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ